คลุกคลีกับวงการฟุตบอลไทยมาร่วม ยี่สิบ ปี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
แม้ทีมจากตะวันออกกลางที่มาร่วมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับ
ครั้งนี้จะมีอันดับโลกที่ดีกว่าทีมชาติไทย
แต่ว่าทีมไทยนั้นก็ถือว่ามีโอกาสเข้าชิงและคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งในรอบ เก้า ปีครับ
อย่างไรก็ตามนัดแรกในการเจอกับซีเรียนั้นถือว่าได้เปรียบนะครับ
เนื่องจากมีแมชอุ่นเครื่องกับเวียดนาม
และทำให้พวกเขานั้นก็มีโอกาสในการทบทวนรูปแบบก่อนที่จะเจอกับไทยครับ
ส่วนไทยนะครับแม้ว่าจะไม่มีเกมอุ่นเครื่องแต่เรื่องความฟิตนั้นไม่น่าเป็นห่วง
เพราะว่ามีเกมกับสโมสรอยู่แล้วแต่ต้องเตรียมแผนให้ดีโดยเฉพาะการซ้อมยิงจุดโทษเพิ่มเติมครับ
เราเรียกมารวมตัวหนึ่งสัปดาห์แล้วเราจะเล่นกับซีเรียวันศุกร์นี้
แต่ว่าซีเรียเนี่ย รวมตัวกันแล้วบินมาปรับสภาพอากาศที่เวียดนามเล่นอุ่นเครื่องกับเวียดนามด้วย นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าผลที่จะออกมาในเกมอุ่นเครื่องกับเวียดนามเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม
ซีเรียจะได้เปรียบเราตรงเรื่องของแมตช์ฟิตที่มีมากกว่า การเข้าอกเข้าใจเกมที่มีมากกว่า
พี่ว่าในเกมนัดแรกเนี่ยโอกาสของเราในคิงคัพครั้งนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างที่บอกไปก็คือ ทั้ง สาม ชาตินะครับทั้งซีเรียที่เราต้องเจอแน่นอน
ทีนี้มันอยู่ที่จังหวะนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยต้องซ้อมยิงจุดโทษไว้บ้าง
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ คู่แรกสหรัฐอาหรับเอมิเรตครับพบกับจอร์แดน เริ่มเข้าสัญญาณในการถ่ายทอดสดในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
จากนั้นครับทีมชาติไทยพบกับซีเรียเข้าสัญญาณในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ผู้ชนะครับจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทั้ง สี่ นัดนะครับ
และเชิญชวนกันหน่อยครับใครที่อยากจะไปชมเกมที่สนามนะครับบัตรเข้าชมมีห้าราคานะครับ
บาทครับและหากซื้อบัตรแบบเข้าชมได้ทั้งสองวันลดทันทีห้าสิบบาทถือว่าคุ้มมากนะครับ
ไทยรัฐทีวีนะครับเชิญชวนแฟนบอลครับร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้าถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
เนื่องในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือว่าอินสตราแกรมนะครับ
ทางนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับต้องขอขอบคุณรถยนต์มิตซูบิชิที่อำนวยความสะดวก
ในการก่อติดสถานการณ์ของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพในครั้งนี้ด้วยครับ